ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่นั่นก็มีเรื่องราวความเชื่อเกิดขึ้นนะ
คือมีต้นไม้ต้นใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับสุดท้ายมันเหมือนกับว่าแตกออกแล้วโค้นลงมา
ไปล้มทับบ้านเรือนทับรถแต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ที่ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยครับ นี่บอกเลยว่าแถวนั้นพังยับหมดหลังคงหลังคาบ้านไปหมดแล้วที่ บ้านโคกสั้นหมู่ที่หกตำบลหนองกี่จังหวัดปราจีนบุรีนี่แหละก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วครับ
แล้วยิ่งกว่านั้นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็โดนด้วยรถยนต์เนี่ยโดนไปสองคัน
จักรยานยนต์อีกหนึ่งคันเสาไฟฟ้ายังล้มอีกอะ
ต้นโพขนาดใหญ่กว่าห้าคนโอบเลยนะน้องใบตอง
มีอายุกว่าร้อยปียืนต้นอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าปู่บ้านต้นนี้
คืออยู่ก็แหวกผ่ากลางกลายเป็นสามส่วน
แหกออกมาแบบนี้ อย่างที่เห็นเลย
แล้วสิ่งที่ยังอยู่ไม่ได้รับความเสียหาย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่มันคือเรื่องจริง
ก็คือสารเจ้าปู่บ้าน
นี่ยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสารศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน

คือชาวบ้านเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าของวันที่สามมิถุนายน

ชาวบ้านก็ร่วมพิธีกราบไหว้สารเจ้าปู่บ้านอยู่
นี่แล้วพอเสร็จพิธีเท่านั้นแหละ
ต้นไม้นี่เหมือนกับล้มคือมันแหวกออกมาเลยอะ

คือดีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็เข้าของเสียหาย
แต่สารสารตรงนี้ไม่ได้รับอันตรายอะไร

ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อว่าทั้งหมดเกิดจากอาถรรพ์
และความศักดิ์สิทธิ์ของสารเจ้าปู่นะน้องใบตอง

เชื่อสิคะคุณก็เห็นภาพเนี่ย

นี่มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะน้องใบตอง

มันเป็นอย่างนั้นจริงตรงที่ว่า

มันเหมือนกับว่ามันรับน้ำหนักไม่ไหว

แล้วข้างได้รับความเสียหายหมด
ยกเว้นแต่ตรงศาลเจ้านะ

สารตรงนี้อยู่รอดปลอดภัยใช่ไหม